คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้กันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาแชร์กันเยอะและดิฉันก็แชร์ด้วยค่ะคุณ
ปกติเนี่ยควายอยู่ที่ไหนคะ ควายอยู่ในทุ่งนาสิคะ
ควายอยู่ที่นาแต่ควายมาหาที่นอนแห่งใหม่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไหมคะ
พี่ตำรวจท่านนี้แหละค่ะ ที่แปลงร่างกลายเป็นมาทดอในบัตรดล สุดทาง
หลังจากที่ควายบุกอพาร์ทเมนต์แบบนี้คุณดูไหมสุดลูกหูลูกตาด้วยนะ
เงาเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่นแหละเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่ชาวเน็ตเนี่ย
เขาเขาแชร์กันเยอะนะคะตำรวจนายนี้ค่ะคุณดูซิ มาแล้วมาแล้วเนี่ย
จากตำรวจก็ต้องกลายเป็นมาทดอในบัตรโดนแบบนี้ค่ะพยายามที่จะล่อทุกวิถีทาง
สุดท้ายเนี่ยเสื้อวินตัวนี้ล่อได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
หลังจากที่เหตุการณ์เนี่ยมีคนแชร์ไปเยอะเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็ถือว่าสร้างรอยยิ้มนะหลายคนชื่นชม บอกว่าเอ๊ะ
ตำรวจนี้ก็ถือว่าดีนะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทุกรูปแบบ
ทีนี้ทีมข่าวติดต่อไปที่ตำรวจท่านนี้แล้วค่ะ
ก็คือร้อยตำรวจเอกภูริพันธ์สุวรรณรัฐ
เป็นรองสารวัตรป้องกันและปรับรามสพเมืองสงขลา
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเมื่อวานยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ชาวบ้านเนี่ยโทรไปแจ้งบอกว่ามีควายสองตัวเนี่ยคือไล่ขวิดกันกลางทุ่งนา
หลังหอพักแล้วควิดกันในทุ่งนาไม่พอนะคะ
วิ่งเข้ามาหลบในหอพักค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ชั้นสองอีกตัวหนึ่งอยู่ชั้นล่าง
แล้วก็เป็นงานด้วยแยกชั้นกันนะคะ
ผู้กองภูริพันธ์บอกว่าคือวินาทีนั้นก็ต้องพยายามทุกอย่างแหละค่ะ
ที่จะเอาควายสองตัวออกมาจากหอพักให้ได้
ตอนนั้นเนี่ยคือจะเอาออกด้านหลังถูกไหม
ระหว่างที่รอเนี่ยก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทางว่าจะทำยังไงนะ
ให้ควายออกจากหอพัก ตอนแรกเนี่ยเอาเสื้อวินรถจักรยานยนต์นะคะ
ไปล่อล่อกันแล้วไม่ไป
เอาย่าไปล่อก็ไม่ไปค่ะ ไม่ยอมแต่สุดท้ายคุณรู้ไหมเขาทำไง ไม่กินไม่หิว ทำไงคะ
จุดประทัดไล่ซะเลยสุดท้ายก็ยอมออกจากหอพักแห่งนี้นะคะ
จากที่นามาหาที่นอนไม่แน่ใจว่าจะเปิดห้องนอนหรืออะไรนะน้องควาย
แล้วเขามากันสองตัวด้วยนะ ชักชวนกันมาเที่ยว ค่ะ